เรามีเรื่องเล่าจากเรือนจำมาฝากคุณผู้ชม
นั่นก็คือเรื่องราวของอดีตนักร้องดัง

เนื่องจากว่ามีส่วนผัวพันกับยาเสพติด
ฐานเสพและค้ายาเสพติดนะคะ

ตอนนี้ผ่านมาแล้วสิบหกปี
และได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับเว็บไซต์เมเนเจอร์ออนไลน์
เขาบอกว่าตัวเองได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ตอนนี้เหลือโทษจำคุกเพียงเจ็ดปีค่ะ
ที่ผ่านมาได้คิดได้สติ

มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราช

หนีออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบหกถึงสิบเจ็ดปี
พอมาติดคุกถึงได้เจอพ่อกับแม่
เวลาแม่มาเยี่ยมเนี่ยก็จะร้องไห้

รู้สึกผิดบาปที่ทำให้แม่เสียใจ
ที่ผ่านมาได้ขอขมาพ่อกับแม่แล้ว
แต่ยังไม่มีโอกาสได้กราบเท้าท่านสักที
ฟังแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะคุณนะ
ลูกทั้งหลายคะที่ยังมีโอกาสในตอนนี้
พรุ่งนี้นะคะกราบเท้าคุณแม่สักครั้ง

ให้เหมือนที่พ่อกับแม่รักเรานะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องเล่าผ่านเรือนจำ

ไม่ใช่ว่ารักแค่วันแม่นะคะ

เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ในทุกวันนะคะ